คุณผู้ชมครับไปดูภารกิจของกู้ภัยกันหน่อย

โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงแมวอย่างเรา
เพราะว่ากู้ภัยต้องว่ายน้ำข้ามคลอง

น้องตีมา อย่าทำพี่นะ เออลูกว่าโหเป็นรถชนเป็นไงบ้างลูก มามามามาโอ้ ตกใจมากลูก รอดแล้ว

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตัน

บอกแมวเขาตกน้ำอยู่ตรงนี้

มันเริ่มท่วมขึ้นมาที่หน้าบ้านอย่างเดียวไม่พอ
เห็นบอกว่ามีรถผ่านไปผ่านมาเหมือนไม่แน่ใจจะโดนรถชนหรือเปล่า
แมวเลยกระโดดหนีไปเชื่อ ว่าไม่น่าจะชนหรอก โอ้

แล้วเวลามันกระโดดหนีมันไม่รู้มันหนีไปไหน
ความตกใจมันกลายเป็นว่าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออไปติดกอย่าตรงนั้นนะ

โจ้หงายท้องมาโจ้หงายท้องมา
มาช่วยหน่อยเร็วตามกู้ภัยเร็ว

เลี้ยงแมวก็อย่างนี้แล้วที่สำคัญผมจะบอกให้ว่าเจ้าแมวตัวนี้
ลายเดียวกันกับแมวที่ผมเลี้ยงเลยที่ชื่อเจ้าโคนี่

ตัวมันจะดำขาวหน้าขาวอย่างนี้

มีแต่คนนี้แหละที่ชอบออก

เพราะสุดท้ายก็ช่วยเจ้าแมวตัวนี้ได้สำเร็จ
ถ้าเป็นเราเราเห็นแมวเราอยู่ในน้ำอย่างนั้น

เราก็เรียกกู้ภัยเหมือนกันว่าเราว่ายน้ำไม่เป็น
สงสารแมวคุณเนาะที่คุณเป็นเจ้าของ